หลังจากที่เป็นยูทูบเบอร์ท่านหนึ่งนะเป็นอินฟลูเอนเซอร์ท่านหนึ่ง
คนดังในโลกโซเชียลที่คนดังในโลกโซเชียลมีเดียที่ชื่อว่าขนเพชรบ้าจี้เนี่ย
เขาซดน้ำปลาร้าไปแล้วก็กลายเป็นดราม่า
ใส่น้ำแข็งใส่แก้วแล้วแบบกระดกเลย

เขาก็เลยบอกว่าไปทำบุญดีกว่าไปทำบุญปล่อยปลาดีกว่า
แต่ปล่อยปลาอย่างเดียวหรือเปล่าปล่อยอะไรไปด้วยดูคลิปค่ะ

โทษขออนุญาตขำไม่ใช่คอนเทนต์อะไรใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่คอนเทนต์อะไรเพราะนี่ดูลูกศรสีแดง

เอาก็มันเบาเก้าอี้มันมันบางมัน
ใช่เก้าอี้มันบางมันเบาพอเคลื่อนตัวปุ๊บเก้าอี้มันพับ

เพื่อนก็ต้องช่วยนะคะ

ชื่อว่าคุณกริตติเดชสมตน
เขาไปปล่อยปลาถังใหญ่เลยที่ริมแม่น้ำแห่งหนึ่ง

เทปลาลงน้ำตัวเองลงไปด้วยค่ะ
เขาก็เขียนแคปชั่นด้วยนะคลิปนี้เขาบอกว่า
คุณเพชรสู้ชีวิตแต่เก้าอี้สู้กลับ
พอคุณเพชรโน้มตัวเทปลาเก้าอี้มันพับ
ก็เลยร่วงลงไปทั้งคนทั้งปลานะคะ
หลายคนเห็นคลิปนี้เข้ามาคอมเมนต์ค่ะ
บอกว่าเก้าอี้ไม่ใช่เซฟโซนอีกต่อไป

บอกว่าแหมได้บุญท่วมหัวเลยนะ

ทำให้รู้ว่าถ้าเราตกลงไปท่ามกลางฝูงปลา
ปลาจะไม่โดนเราจะไม่โดนปลากิน

ไม่กินอาจจะแค่ตอดไงคะ
มันไปเลยแต่ปลาแตกกระเจิงกระเจิง
ซึ่งมีดราม่าล่าสุดก็คือซดน้ำปลาร้าเนี่ยซดน้ำปลาร้านะคะเอาน้ำ
เอาน้ำปลาร้าไปลาดนู่นนี่นั่นหลายอย่างแล้วก็กิน
แล้วก็มีที่ใส่น้ำแข็งใช่ไหมกินเหมือนน้ำ
เป็นโกโก้เป็นโกโก้ไม่ใช่น้ำปลาร้า เออ

มันคงไม่ใช่อย่างนี้มันจะกระดกยังไง
และนอกจากนี้ต้องไปหาหมอด้วยต้องตรวจตรวจไตด้วยนะคะ
จะเค็มเอา เออนะฮะ เออมันจะเค็ม
เอาข่าวนี้มาเกือบอ่านข่าวต่อไม่ได้